เรื่องของเอกฤทธิปัญญากันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยถอนตัวจากซีเกมไป
เพราะว่าบาดเจ็บจากศึกบอลโลกรอบคันเลือกของทีมชาติชุดใหญ่สมาคมก็มีการให้การช่วยเหลือแล้วก็ดูแลนะครับ
โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็เดินทางไปเยี่ยมเอกฤทธิ์ปัญญา
ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินครับหลังจากได้รับบาดเจ็บจากเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่บุกไปเสมอกับเวียดนาม ศูนย์ศูนย์
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจ้าบุ๊กมีอาการหมอนรองกระดูกฉีกบริเวณหัวเข่าด้านหลังข้างขวานะครับ
ทำไมต้องผ่าตัดก็คาดว่าจะพักอย่างน้อยสองเดือน
สมาคมก็อำนวยความสะดวกต่างนะครับทั้งการประสานกับแพทย์
ที่เป็นกฎอยู่แล้วที่คุ้มครองนักเตะที่บาดเจ็บระหว่างรับใช้ทีมชาติ
รวมถึงมีกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติในการเบิกเงินสมทบทุนค่ารักษานะครับ
ซึ่งหากเข้าหลักเกณฑ์ก็จะเบิกเงินส่วนนี้มาช่วยเหลือได้ครับ
เน้นย้ำนะครับโปรแกรมของทีมชาติชุดใหญ่บอกกันเนิ่นนะครับ
ปีหน้าครับ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ เจอกับอินโดนีเซีย
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองก็ถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ